อีกหนึ่งเรื่องที่ก็น่าจะต้องจัดการเหมือนกันค่ะ

นี้เป็นเรื่องของการปล้นทรัพย์

ของกันนะคะแทนที่จะจ่ายเงินจ่ายเป็นกระสุนปืนค่ะ
คือเอาปืนจ่อแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ลั่นไกด้วย คือต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงๆเพราะกระสุนไม่ทำงานเขาก็เลยรอดตายแบบหวุดหวิด
ของคุณนนท์ค่ะเขาเอาไปโพสต์บนเฟซบุ๊คของตัวเองนะคะ
เล่านาทีเฉียดตายเป็นอุทาหรณ์ให้กับกลุ่มค้ารถบิ๊กไบท์
บอกให้ระวังตัวโดยเล่าให้ฟังบอกว่า
มีการติดต่อซื้อขายรถบิ๊กไบท์กับผู้ชายคนนึงค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาจ่ายค่ามัดจำเสร็จ
โทรจิกเลยนะเร่งบอกให้รีบนำรถไปส่งให้หน่อย
คุณนนท์กับเพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกันก็เข้าใจว่า

อาจจะแบบว่าเก็บเงินมานานแล้วอยากจะได้รถคันนี้มาก
ระหว่างนำรถไปส่งก็ยังโทรจิกตลอดเวลาว่า
จะถึงเมื่อไหร่มากันกี่คน
แล้วก็พยายามนัดให้ไปส่งรถบนเขา
ซึ่งคุณนนท์ก็บอกว่าเฮ้ยมันประหลาดอะทำไมจะต้องไปส่งรถบนเขาด้วยมาดูเป็นที่แบบลับตาคน คุณนนท์ก็บอกว่าไม่เอาไม่ส่งบนเขา จะไปส่งรถในที่ที่มีคนอยู่เยอะๆ แล้วก็ส่ง location ให้คนรู้จักรู้เอาไว้ด้วย ครับ เพราะ
จะเป็นการไปส่งรถบนภูเขาได้ มันแปลกๆนะ เออจะส่งทำไมตรงนั้น พอมาถึงค่ะคนซื้อได้เห็นรถก็เตรียมจะจ่ายเงินกันใช่ไหมคะ
แทนที่จะควักเงินออกมากลายเป็นควักปืนออกมาค่ะ

ควักขึ้นมาแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงเลย

แต่โชคดีจริงคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็จับตัวคนซื้อส่งตำรวจทันที
พอตำรวจมาก็ปรากฏว่า
คนก่อเหตุยอมรับสารภาพเลยค่ะว่า
ตั้งใจปล้น ไม่ได้ซื้อนะตั้งใจจะปล้น

คุณนนท์บอกด้วยนะคะว่าหลังจากแจ้งความแล้วเนี่ย
ครอบครัวของผู้ก่อเหตุเข้ามาขอโทษ

เขาบอกว่าเขาจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ครั้งนี้เขาถือว่าตัวเองทำบุญมาดีก็เลยรอดตาย

ใช่ครับแล้วก็คนในคอมเมนต์เขาก็คอมเมนต์มานะฮะ
บอกว่าแหมพี่ถ้าเอาไปส่งวันหลังนะ

ที่ชุมชนหน่อยที่คนเยอะหน่อยนะครับ
ถ้าเขาเรียกไปส่งบนเขาแบบนี้มันแปลก

แบบอยู่บนถนนอะไรอย่างนี้